คุณผู้ชมคะปกติ เราเห็นเวลาเห็นข่าวรถแล้วพุ่งลงไปในเอ่อครับ
พุ่งเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะเห็นแค่ทะลุกระจกเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ แต่เหตุการณ์นี้ระทึกมากจริงค่ะ
รถไม่ใช่แค่พุ่งเข้าไปในห้างนะยังพุ่งลงไปแล้วร่วงจากชั้นสาม

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชม คลิปนี้เนี่ยเห็นไหมครับ
พอกล้องแพนไประยะทางจากประตูกระจก
ไปจนถึงไอ้ที่กั้นที่มันเป็นปูนแล้วก็ร่วงลงไปเนี่ย
มันมีระยะนะ คุณผู้ชมคิดภาพออกใช่ไหมฮะ
ไปจอดบนห้างสมมุติจอดอยู่ชั้นสามแบบนี้

คนเดินผ่านประตูกระจกเข้ามาเท่านั้น
เพื่อจะเดินเล่นในห้างปรากฏว่ารถคันนี้
ทะลุเข้ามาแล้วพุ่งไปไกลนะคุณ
ไกลแบบดูไม่ได้เหยียบเบรกเลยอะ
แล้วก็ไปตกลงชั้นล่างได้นะฮะ
ใช่แล้วตอนที่รถร่วงลงไปทั้งคัน
ข้างล่างเป็นร้านกาแฟอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งในปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราเนี่ยก็ไปถามทางรองผู้กำกับสอบสวนสภ.คูคต

เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณห้าทุ่มกับเที่ยงคืนแล้ว
เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาห้าทุ่มกว่าก็ห้างปิดแล้วอะเนาะ

แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ขับรถสีดำเนี่ยนะคะ
เขาขับรถมาหาเพื่อนแล้วเพื่อนขายของอยู่ที่ห้างนี้ อ๋อ

หลังจากนั้นขากลับเขาขับรถลงจากลานจอด
พอขับมาจนถึงชั้นสามอะเขาบอกว่ารถเขาอะเหมือนกับมัน

แต่ตอนลงมาตรงนี้เขาบังคับพวงมาลัยให้รถเลี้ยวไม่ได้

นี่แหละหนักเลยรถก็เลยพุ่งไปไปชนกระจกห้างแตกนะ
เข้าไปถึงในตัวห้างไม่พอรถทะลุราวกั้นที่มันเป็นปูนปูน

ร่วงลงไปถึงชั้นล่างอะค่ะร้านกาแฟตรงนั้นน่ะรถพังยับเลยนะ
แล้วเห็นระยะที่มันร่วงลงมามันสูงเหมือนกันนะคุณตั้งหลายชั้น

นี่ไงอยากรู้ว่าคนขับเป็นยังไงบ้างคนขับเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลยนะคะ
ฟังตำรวจหน่อยค่ะ เพราะเอิญรถเขามีปัญหาอยู่แล้ว ไม่สามารถบังคับให้เลี้ยวได้ เบรกก็ไม่ได้เขาเลยพุ่งชน กระจกของห้างแล้วทะลุไปชน
นี่แหละค่ะซึ่งทางตำรวจ บอกว่า ตอนนี้ก็ให้หมอเนี่ยเจาะเลือดผักลดลงครับ มาที่ หลัง
หาวัดปริมาณค่าแอลกอฮอล์แล้วนะ
ว่ามีเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมยังรอผลอยู่นี่คือคนขับนะคะ

หลายคนบอกว่าดูจากสภาพนะพอพุ่งมาไม่พอมันร่วงลงไปข้างล่างด้วยไง
แล้วไม่คิดว่าเออเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอะนะคะ
ซึ่งความเสียหายเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องประเมินนะ
ดูสิอะไรมันเสียหายบ้างล่ะประตูกระจกเอ่ยราวกั้นเอ่ยร้านกาแฟเอ่ย
แล้วถามว่ารถตอนนี้เคลื่อนย้ายออกมาแล้วนะคะ
เอามาเก็บเอาไว้ที่สถานที่เก็บของกลาง
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบต่อ
จะได้แจ้งข้อหาต่อไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เซียรังสิตนะ
แล้วมันเกิดขึ้นช่วงห้างปิดแล้วคุณคิดดู
ถ้าเกิดตอนห้างเปิดแล้วคนเดินอยู่มันจะมีความสูญเสียขนาดไหนนะคะ ใช่นะฮะ
แล้วก็ทางห้างบอกไม่คาดคิดเหมือนกันนะคุณนะ
ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับ